สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะเอาละครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ เรามีแขกรับเชิญ

เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาแล้วก็สื่อสารมวลชน
ทั้งนี้ที่กระทรวงศึกษาธิการเมื่อวานนี้ค่ะ
นายแพทย์ธีรเกียจเจริญเศรษฐศิลป์นะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ได้แถลงข่าวถึงเรื่องสำคัญของวงการสื่อมวลชน
บอกว่าจากการประชุมสมัยสามัญของ
การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม
ครั้งที่สามสิบเก้า ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส
และเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สี่สิบแปด รายการด้วยกัน
ซึ่งนายกัมพลก็ได้ทำสิ่งที่ถือว่าเป็น
คุณูปการณ์ให้กับวงการศึกษาแล้วก็สื่อสารมวลชน

แล้วก็เป็นผู้ผลักดันธุรกิจหนังสือพิมพ์

มียอดจำหน่ายมากที่สุดในภูมิภาคอาเซียน
เป็นผู้นำระบบการพิมพ์หนังสือพิมพ์ของไทย

คือการเรียงพิมพ์ด้วยแสงมาใช้เป็นฉบับแรก
จากนี้ก็ยังเป็นนักสื่อสารมวลชนที่มี
ส่วนสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมการสื่อสารการศึกษา
โดยใช้สื่อเป็นตัวกลางในการส่งเสริมการเรียน

ยังเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งแรกที่ลบบุรีค่ะ
ปัจจุบันนี้ต้องบอกโรงเรียนของไทยรัฐวิทยา
มีทั้งหมดนะคะหนึ่งร้อยหนึ่งโรงเรียน
มีนักเรียนกว่า สามหมื่น คนใน เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ
รวมถึงหลังจากนี้ต่อไปอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอีกนะคะ

รวมทั้งหมดหลังจากนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ

ทั้งหมดหนึ่ง ร้อยสิบ เอ็ดโรงเรียน ของไทยรัฐวิทยาเยอะ มาก เยอะมากจริงๆ เยอะมากเลยทีเดียว ฮะ
ก็คือเป็นเป็นประวัติศาสตร์เหตุการณ์สำคัญ
ยูเนสโก้ก็ประกาศยกย่องในการประชุม
สมัยสามัญครั้งที่ สามสิบเก้า นะคะมีทั้งสิ้น สี่สิบแปด ชื่อจากทั้งหมดเนี่ยสามสิบ ประเทศ
ในจำนวนสมาชิกทั้งหมดของยูเนสโกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศ
แต่นายกัมพลเป็นคนเอเชียคนเดียวเท่านั้น
ที่ได้รับการยกย่องในครั้งนี้
กับจิตกรอื่น ถูกต้อง เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นนะครับ

คุณพระดำเชิญเลยฮะเป็นข่าวไฟไหม้

ลุง คือคนเราเนี่ยเวลาที่ตกใจสามารถยก ลุงที่เป็นอัมพฤกษ์

แต่คุณลุงคนนี้เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะฮะ

แล้วนั่งใกล้กันทำไมวันนี้มาสี่

คือคุณลุงเนี่ยอยู่ที่สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ในขณะที่เขาอยู่ที่บ้านไฟก็ไหม้

บ้านเลขที่เนี่ยหนึ่งห้าแปดหมู่
เลขสวยนะ เลข จะเกี่ยวอะไรกันล่ะ

อุ๊ยเลขเดียวกับปืนใหญ่ ปืนใหญ่อะไร

ที่สองพี่น้องเนี่ยนะฮะตำรวจก็เข้าไปดูคืน

อยากโทรให้เหมียวประวัติรัฐมาด้วยจัง

คือเพื่อที่จะไม่รู้ว่าเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ย
แต่เมื่อในขณะคือไม่ธรรมดาแหละ

ทำไมคุณตำรวจคนนี้เขาถึงพุงป่องเขากิน

คือคุณปรีชาแสวงทรัพย์เนี่ย

ตัวเองพร้อมลูกหลานเนี่ย

จนเกิดไฟฟ้ารัดวงจรแล้วก็มีไฟฟ้าลุก
ไฟลุกไหม้ขึ้น ประกอบกับช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมีลมพัดแรง ครับ
เพลิงมันก็เลยติดได้ง่าย ตัวเองเมื่อเห็นไฟไหม้
ความตกใจสัญชาติยานของการเอาตัวรอด จึงลุกวิ่งหนีออกจากบ้าน ลุกค่ะ
โดยที่ไม่รู้ตัวทั้งที่ตัวเองเนี่ยป่วยเป็นอำมพลึกอยู่
ในที่สุดลุกเดินได้เองแบบธรรมชาติ รักษามาให้ตายรักษาไม่ได้ ดีเลย
ช็อกปุ๊บมันสามารถให้ระบบภายในร่างกายมันกลับมาทำงานได้
ลุกเดินแบบว่าแทบจะ ลุกเดินจนแบบตัวเองก็ตกใจเหมือนกัน
กระทั่งมีเพื่อนบ้านโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าให้มา ช่วยเหลือเนี่ย
เบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดมาจากสายไฟในบ้าน

รัดวงจรมูไนท์ก็เคยทำรายการอีกครั้งหนึ่ง
โดนไฟฟ้าช็อตแล้วก็นอนนอนป่วยอยู่ในบ้าน

ล่าสุดล่าสุดนะฮะทางอายุรแพทย์นะฮะระบบสมองแล้วก็ประสาทโรงพยาบาลกรุงเทพ
ได้มีการเปิดเผยแล้วก็บอกว่าคนเราถ้าตกใจมาก

เพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยสามารถหลั่งฮอร์โมนบาง
อย่างออกมานะฮะจากต่อมหมวกไตทำให้มีพลังในมหาศาลนะฮะ
แต่ว่าโรคสมองตีบยังอยู่ไม่หายไปไหนนะครับ
แต่ว่าอาการจะดีขึ้นเนื่องจากมีแรงกระตุ้น

บอกบางคนเนี่ยยกไปไม่ยกตุ่มยกตู้เย็นอะไรได้เนี่ย
วิธีการรักษาเนี่ยเราก็น่าจะรักษาเนี่ย
ให้ฮอร์โมนเข้าไปเลี้ยงไอ้ต่อมหมวกไต

เคสล่าสุดที่โดนไฟฟ้าช็อตไปเอามาพึกขึ้นตัว

กลับมาเริ่มดีขึ้นไปโดนไฟฟ้าช็อตอีกรอบหนึ่ง

ทำไมคุณพูดคำนั้นล่ะอย่าพูดคำนั้นสิไม่ดี

คนอย่างคุณเมื่อกี้ก่อนออกมาฉันยังด่าคุณอยู่เลย

อย่างนี้ไม่ได้เรื่องหงหวยไม่ดีเลยประชาชนฟังอยู่
เดี๋ยวถ้างวดหน้าฉันเห็นกระดาษเธอถือมานะ
ไม่ยุ่งนะ นี่ทำไมถือกระดาษเนี่ยเขาบอกให้ซื้อลอตเตอรี่

พอดี หน้ามัน หน้ามัน ไม่เข็ด

เรื่องนี้ดีกว่าเรื่องของครูกับนักเรียนเนี่ยนะฮะ

อย่างเช่นข่าวอันนี้เป็นต้นนะ
เป็นครูมัธยมโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ดูสิ บ้าจะบ้าเหรอเอออีนี่บ้าจะบ้าเหรอ อะก็นึกว่าจะให้ดูกัน
สวยที่ออก ก็พูดถึงจะบอกว่ามี และเสร็จแล้วเนี่ยใช้ไม้เรียวตีเด็กนัก
เรียนเนี่ยฮะ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยที ทำไม มันเยอะ งั้นอะสาเหตุแค่ลืมหนังสือมาหรือว่าหนังสือเนี่ยไม่ได้ห่อปกพลาสติกเอาไว้ให้เรียบร้อย แค่นั้นเองนะเออและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ทำอนาจารกับเด็ก โอ้ นี่แกเป็นโบย หรือเปล่า จริงเหรออุ้ยตาย อะไรเนี่ย
โดยการที่แบบว่าไลน์ไปเนี่ยนะเป็นแบบคลิปโป้บ้างไปพูดลวนลามเด็กบ้างอันนี้เป็นเรื่องจริงมากเพราะว่าเรื่องนี้เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ
นำหลักฐานเอกสารข้อความนะบทสนทนาผ่านไลน์นะซึ่งมีข้อความลามกอนาจารเนี่ยรวมถึงคลิปโป๊
นั่นก็คือไปร้องเรียนนายปัตตภีมีบางจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเพื่อให้สอบเอาผิดกับนายเนิ้ม
ซึ่งเป็นนามสมมุตินะซึ่งเป็นครูสอนสุขศึกษาแล้วก็พระศึกษานี่แหละที่มีพฤติกรรมแบบนี้
ซึ่งเขาทนไม่ได้ตัวแม่ของนักเรียนเขาไปจัดการ
โดยนางเอเปิดเผยว่า
บุตรสาวเขาเนี่ยนะฮะโดนในเนิมที่เป็นนามสมมุติเนี่ย
ทำโทษลูกสาวโดยการใช้ไม้เรียว
ตีก้นถึงสามร้อยครั้งกันเลยทีเดียว
ตั้งแต่วันศุกร์ที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เนื่องจากลืมเอาหนังสือวิชาของครูคนดังกล่าวนี้มาที่โรงเรียน
ซึ่งตนมองว่าการกระทำของครูดังกล่าวนี้นะคะเกินเหตุไป
แล้วก็พฤติกรรมที่รับไม่ได้นั่นที่สุด
ส่งคลิปโป๊นะฮะมีข้อความลามกอนาจารย์ในไลน์แล้วก็
ขอมีความสัมพันธ์กับเด็กนักเรียนลูกสาวของเขา
จึงนำหลักฐานเข้าไปร้องเรียน

ใช่เพื่อที่จะให้ลงโทษครูดังกล่าวให้จนถึงที่สุดเลย
ซึ่งจากการสอบสวนนะผู้ปกครองหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ลูกคนอื่นก็เคยโดนครูทำแบบนี้เหมือนกัน
เด็กกี่ขวบเด็กกี่ขวบเอง มัธยม มัธยม มต้น อันนี้มัธยมอันนี้น่าจะมต้น จัง มากจังงังมาก
แต่คนอื่นไม่กล้าร้องเรียนนะเพราะกลัวครูจะกันแกล้ง
ไม่แล้วก็อายด้วยเหรอเนาะ ถูกต้อง
นั้นนี้ผู้อำนวยการก็ได้กล่าวว่าจากการที่พูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน
แล้วก็ทราบตัวผู้ที่ถูกร้องเรียนแล้วซึ่งปัจจุบันเป็นครูอัตรานะฮะ
จ้างของโรงเรียนเบื้องต้นเนี่ยนำเรียนไปยังผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ต่อไปพร้อมทั้งให้ความมั่นใจกับทางผู้ปกครองว่า
จะดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน
เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจในความปลอดภัยของตัวนักเรียนและก็ผู้ปกครอง
ความคืบหน้าในเวลานี้เนี่ยนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตสามสิบ
ก็เปิดเผยว่าขณะนี้ทางสำนักงานเขตได้รับทราบข้อมูลแล้ว
แล้วก็ได้สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนเนี่ยทั้งนี้เนี่ยหากผลสอบพบว่าการกระทำนั้นมีความผิดจริงนะฮะ
ก็จะจัดการตามระเบียบแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะเพื่อให้เกิดความยุติธรรม
เอาละ น่ากลัวไหมล่ะ
ทุกวันนี้สังคมมัน ซามเนาะ ก็มันเป็นอย่างนี้ แล้วยังไงล่ะ
จริง เบรกไหมจะจะได้ไปละ ก็อย่างนี้
จะต้องอยู่เหรอ ไปอะไรคุณต้องอยู่ก่อนมันน่าเกลียด
บอกสี่มาสี่คนดีเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวคุณต้องพูดถึงเรื่องอ้ำอธิชาติหน่อย

เออเอาสิเห็นไหมต้อง

แล้วก็จะต้องมีเลขเด็ดทั่วไทยด้วยนะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชม ให้โชคหน่อย ถูก เหรอ

โชคเลือดหรือเปล่าอาจจะกลับมาช่วงหน้ากับข่าวใส่ไข่ฮะ
กลับมากับข่าวใส่ไข่ เชิญคุณ
เรื่องแปลกทั่วไทย

สดเลยช่วงนี้ฉันร้อนเงินอยู่
จริงฉันขอ จริงปะเนี่ย ขอยืมสักสองร้อยก่อนนะ

ถูกต้องไหม เขาเชื่อกันว่าโอ้โห ถูกสิ
ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินเหตุมันเกิด
เพราะว่ามีรูปใบหน้าเนี่ย

ติดอยู่กลางลำต้นเลยคุณ

กัญชัยจริงหรือเปล่า ไม่แล้วก็ไม่ใช่พระพุทธรูปเนี่ยลักษณะ

อันนี้เป็นพุทธรูปแบบไม่ใช่ พี่แต่หนูเห็นเป็นดูช้างว่ะ

ดูยังไงช้าง ผมว่าเห็นเป็นช้าง
ไหนเออดูมันเก่งนะ เนี่ยก็ดูดิ
ตานั้นตรงนี้จมูก ช้าง ช้างนี่ไงไปดูนี่

ตรงส่วนนี้อะอันนี้อะ

คือเมื่อวานเนี่ยผู้สื่อข่าวเขาสังเกตนะครับ

ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวพี่แล้วก็มีการเอาผ้าเจ็ดสีมาถวายผูกกัน
แล้วก็ใช้แป้งเนี่ยรูปลำต้นของต้นขี้เหล็กเนี่ยอายุของต้นเนี่ยหลายร้อยปี
เขาเชื่อกันว่ามีลักษณะคล้ายกับหน้าพุทธรูปหรือพระพักตร์ของพระพุทธรูป
อย่างคุณมองเป็นช้างบางคนก็มองเป็นคนแก่นะฮะ ติดอยู่เพื่อหวังขอเลขเด็ด
แล้วก็สารปู่เซี่ยวบ้านซึ่งเป็นวัดร้างโบราณบริเวณท้ายหมู่บ้านสรรป่างิ้ว
หลังจากงวดที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านหลายคนบอกโอ้โหเฮทั้งหมู่บ้านเธอ
ทำไมอะ บัวลอยไง อ้าวเลขเฮยก เหมือนเลยเหรอได้เลยเหรอเป๊ะ
เขาบอกว่าตอนนั้นสารอะไรเนี่ยสารปู่เซี่ยวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเฮกันทั้งเกือบทั้งหมู่บ้านนะคุณ
คือเราไปถามคุณบุญเรืองวันเต๊ะเขาเป็นใคร
ก็ไม่รู้ว่าคนที่มาขูดไงเธอฉันก็ไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ฉันก็ไม่รู้กับ
ก็พูดก็พูดไปสิใครผมก็ถามเขาเป็นใคร

กวนไปกวนมานี่อินนี่ก็โมโหไปอยู่ได้ยังไงก็รู้รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้
เพื่อนบ้านเนี่ยได้พากันมาขอโชคขอลาบกับปู่เซี่ยวบ้าน
ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านเนี่ย
ตั้งสารอยู่ต้นขี้เหล็กต้นอายุเป็นพันปี
โดยกลางลำต้นเนี่ยมีลักษณะคล้ายใบหน้าของพระพุทธเจ้าอะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยอดีตเคยเป็นวัดโบราณมาก่อนอายุอย่างที่บอกกันเป็นพันปีแล้ว
โดยงวดก่อนเราย้อนกลับไปเมื่องวดก่อน
ตนเองได้ฝันคุณ ฝันเห็นเลขเด็ด เขาฝัน
แล้วแอบเอาไปแทงปรากฏว่าถูก เป็นเลขอะไร
งวดนี้ก็เห็นอีก สามตัว อ๋อเหรอ

เดี๋ยวหลายท่านเขาจะมาต่อว่าอีกว่าเอ๊ะทำไม
ก็ไม่ใช่เวลาคุณไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ดูที่มันมี

ได้เห็นเลขเด็ดเนี่ยถ้าสมมุติคุณไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกต้อง
ถ้ามีเจ็ดหนึ่งหกคุณหยิบขึ้นมาหนึ่งใบมันอาจจะให้โชคคุณก็ได้

ก็ถ้าสมมุติมันมีสองตัวนี้อยู่ในสลากกินแบ่งรัฐบาล

ตัวก็มีเลขหน้าเลขหลังไง

เห็นในวีทีอาร์เขามีแป้งขูดมีเลขเจ็ดอยู่แอบเห็นนิดนึง เออ

เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เรามาลุ้นกัน

ยังยัง แบ่งให้เขาไง แบ่ง พี่หนุ่ม อ๋ออะ

เออแน่มาก
นายละเอียดนวลคำวงอายุห้าสิบสามปี
ก็เป็นนายกอบตก้านเหลือง
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและชาวบ้านลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีที่นายศรีทันพรมพินิษฐ์อายุห้าสิบห้าปี
แจ้งว่ามีการขุดพบวัตถุแปลกบริเวณทุ่งหนาใกล้หมู่บ้าน

ก็เลยได้เดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็มีกรมศิลปากรมาด้วยนะคะ
นายศรีธานพรมพินิษบอกว่า
ระหว่างระดมคนงานมาขุดฝ่ายไว้พักน้ำ
ขุดลงไปป๊าบลึกประมาณสองเมตร เป็นไง
กับพบวัตถุประหลาดค่ะเป็นลักษณะคล้ายโครงกระดูก

แต่ผิวเหมือนซากฟอสซิลสีน้ำตาล
มีความยาวประมาณ สองถึงสาม เมตร
เชื่อว่าจะเป็นซากฟอสซิลโบราณ
ที่มีอายุเก่าแก่พอสมควร

เฉพาะในส่วนที่พบจึงนำมาตรวจสอบและเก็บรักษาไว้

ดูสิควันมันเข้าไปขนาดนั้นได้

ผมก็คิดว่า เจอยี่แปดน้ำแดงเข้าไป ไม่ไม่ไม่
เขาบอกว่าอาจจะมีหลายอย่างในส่วนพื้นที่ดังกล่าว

เนื่องจากเกรงว่าจะทำให้วัตถุดังกล่าว
อาจจะเป็นวัตถุโบราณสำคัญในอดีตถูกทำลายไป
ทั้งนี้ในหมู่บ้านแถบนี้เมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
เขาก็เคยขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณเก่าแก่

เชื่อว่าสิ่งที่ขุดขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งของที่มีค่าทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ

อายุของคุณลุงที่เจอดินายศรีทันพรม

คืออันนี้ต้องบอกนะเราอ่านตามข่าวนะ

นี่ไง เนี่ยนี่ห้าสิบ
คุณบุญเรืองที่ฝันเห็นเนี่ยห้าสิบห้าปี

มันเป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณอะไรอย่างนี้นะ
ก็อย่าไป เขาเรียกว่าเรื่องแปลก

ตเตอรี่ที่เรียกได้ว่าเกินราคา
เมื่อวานนี้เขาถึงมีขั้นจะไปฟ้องลุงตู่กันเลยนะ

ก็บอกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลมันกลายเป็นร้อยสามสิบใช่ไหม
จริงต้องบอกอย่างนี้เลยนะเมื่อวานนี้
พร้อมเจ้าหน้าที่ของคลองหลวงนะ
สพคลองหลวงเนี่ยก็ได้ร่วมกันจับกลุ่มนางสาวประกายแก้ว ค่ะ

เลย พอใจไหม นะคะแต่ว่าขายลอตเตอรี่สลากกินแบ่งเนี่ย
แจ้งจากประชาชนไงว่ามีการขายสลากินแบ่งเกินราคาบริเวณเลียบคลองสามจังหวัดปทุมธานี ตามน
โยบายของรัฐบาลเนี่ยนะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มแม่ค้าพ่อค้าที่ขายสลากกินแบ่ง รัฐบาลเกินราคาเนี่ยทางด้าน
ที่ตำรวจก็สืบสวนจึงเข้าไปทำการจับกลุ่ม
แม่ค้าพ่อค้าที่ขายสลากินแบ่งเนี่ยเกินราคาตามที่รัฐบาลได้กำหนดไว้
แล้วก็ประชาชนร้องเรียนมาด้วย
ขณะที่นางนิพาพรชัยชนะหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยกล่าวว่า
สลากกินแบ่งอะนะคะ รัฐบาลเนี่ยแบบที่เป็นเป็นใบอะ
พวกตนเนี่ยรับมาใบหนึ่งก็เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบเก้าบาทแล้ว
ก็ได้กำไรบาทเดียว ต้นขายแปดสิบ บาทนึง
ก็ใช่ไง แต่สลากินแบ่งรัฐบาลที่เป็นชุด
เขาเสียงอย่างนี้เหรอเอออีนางนี่แหละอีนางนิพาพร
แล้วยังไง ตนก็รับมานะใบละเก้าสิบหกบาท
นางก็รับมาแพง ก็ได้กำไรสี่บาท ก็ขายใบละร้อย แล้วได้เจ้าหน้าที่
หลังจากจับสอบสวนแล้วนะคะก็เลยต้องกักขังแม่ค้าไว้สามคน
อันนี้สงสาร คือจริงมันจะต้องยังไงอะ
คือมันกลายเป็นแบบมันจะมียี่ปั๊วอย่างนี้ใช่ป่ะมีคนมารับอีก
ทอดหนึ่งสมมุติว่าสมมุติว่าลายแรกเนี่ยไปโคต้าก็ไปซื้อมา
ก็ใบละแปดสิบถูกป่ะ ถูกป่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็มันก็มัน
จะได้รู้อันนี้ผมไม่รู้จริงเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งเรื่อง

ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุเนี่ย

ดังนั้นเนี่ยเราทำไมไม่ให้ทุกคนเนี่ย

ไปซื้อในในที่ที่ของ

คือเรื่องของเรื่องเคยเคยไปสัมภาษณ์
คนขายสลากกินแบ่งสมมุติวันนี้เขาเก็บเงินงวดนี้ได้หมื่นนึง
เขาก็ไปรับมา ถ้างวดนี้เขาขายไม่หมด
เขาก็ต้องเจ๊งหมดเลยนะ ไม่เขาต้องเก็บไว้ เหลือ
แต่บางคนเก็บไว้ ถูกรางวัล เก็บไว้
แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปไง มันไม่ได้เป็น คราวเนี้ย
แล้วงวดหน้าถ้าอาชีพหลักของเขาคือ
ในสิบห้าวันเขาก็ต้องขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ต้องไปขายตามปั๊มขายไปตามอะไรก็แล้วแต่ให้หมด
แต่ถ้าสมมุติงวดไหนเขาขายไม่หมดขึ้นมา
ก็หมายถึงว่าคนในครอบครัวเขาก็จะไม่มีอะไรกินนะ บางที
บางทีเขาบวกกันห้าบาทสิบบาทแต่ก็ด้วยความที่รัฐบาลเนี่ย
กฎมาเลยว่าอย่าขายเกินเนื่องจากรัฐบาลมาเป็นอย่างนี้
แต่ปัญหาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาไปรับมาเนี่ย

มันยังมีปัญหากับคนที่ให้โควต้าอยู่หรือ เปล่า มีอยู่ แล้วมันมีอยู่ แล้ว สิ
สาวฝันเห็นตะเคียนที่สวีเดน
อ่านเลยเว้ยอ่านเลย ไปฟัง
กลับไทยให้ชาวบ้านขุดให้หน่อย

คือฮาสาวไทยได้สามีฝรั่งอยู่สวีเดนนะครับ
นอนหลับไปปรากฏไปฝัน
บอกว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยอยู่ที่ท่าน้ำที่วัดปากาศัย นะครับ

เขาไปเข้าฝันต้นใหญ่มากใช่นะฮะ
ต้นใหญ่มากนะฮะนำขึ้นมาที่วัดเลย

นะครับก็เลย มาขอโชคมาไหว้กัน

ผู้สื่อข่าวเขามีการรายงานบอกว่าเป็นที่ฮือฮามากของชาวบ้านในอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับซึ่ง
หลังจากที่ได้มีหญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นคนในพื้นที่นะครับได้มีสามีเป็นชาวต่างชาติอาศัยอยู่ที่สวีเดน ได้ ฝันเห็นต้นไม้ไปเป็นต้นตะเคียนเนี่ยจมอยู่ที่วัดปกาไสอยู่ ที่อำเภอเหนือคลองแล้วก็เลยบิน พี่มดพูด ไหม อืม
มาที่เมืองไทยเนี่ยแหละฮะแล้วก็บอกให้ชาวบ้านเนี่ย ลงไปงมดูหน่อยสิเพราะฉันฝันมาเนี่ย
ชาวบ้านก็ลงไปงมนะฮะที่ท่าน้ำหน้าวัด
ก็ปรากฏไปเจอจริงเป็นต้นไม้ตะเคียนใหญ่กว่าสองคนโอบ
จากนั้นผู้สื่อข่าวก็เลยไปตรวจสอบนะครับที่วัดเนี่ยนะฮะ
ก็ไปพบกับเจ้าอาวาสพร้อมด้วยชาวบ้านจำนวนมากนะฮะภายในวัด
ก็ได้มาดูต้นตะเคียนต้นนี้แหละนะครับซึ่งถูกนำขึ้นมาห้าท่อนด้วยกัน
แล้วก็ยังจะมีท่อนโคนนะฮะซึ่งมีรากแล้วก็ลำต้นยาวมันสี่เมตร
ใหญ่มากนะแล้วต้นตะเคียนเนี่ยเป็นท่อนอีกสี่ท่อน
คือแตกออกมานะหักออกมาสี่ท่อนเหลือแต่แก่นไม้นะ
แล้วนอกจากนั้นนะยังได้มีการนำเอาดอกไม้ทูบเทียนเนี่ยไปไหว้ กราบไหว้กันใหญ่
บูชานะครับจากการสอบถามนะครับบอกว่าไม้ตะเคียนดังกล่าว
ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งไม่ต้องการเปิดเผยชื่อ
อาศัยอยู่ต่างประเทศกับสามีชาวสวีเดน

เจ้าแม่ตะเคียนไปเข้าฝันอย่างที่บอกไปนะครับ

ลงไปงมปรากฏไปจมอยู่สามเมตร
จมอยู่ในน้ำเนี่ยลึกสามเมตร

จากนั้นจึงได้ยกเอารถไปยกขึ้นมา

ชาวบ้านแล้วก็นักแสวงโชคนักวิเคราะห์ตัวเลข

ต้องดูทะเบียนรถที่ไปยกขึ้นมาเนาะ อุ้ย เหรอ

เจอนะ เจอทั้งหมดกี่ท่อนนะคะ นางตะเคียนไปถึงสวีเดน นางไปทำอะไรสวีเดน ไปเที่ยวไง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

มันจะมีนะเนื้อครีมเนี่ยนะบีบออกมาเนี่ยสองหลอด ถูกไหมคะอืมอืม
ลงไปบนแปลงที่เขามีไว้ให้เลยนี่แหละ
แค่นั้นเองนะสองหลอดเสร็จปั๊บเนี่ยก็ทาไปนะให้ทั่วศีรษะ
แล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณห้านาทีแล้วก็สระออกเลย

เพราะว่าลมหายใจของเราที่สูดเข้าไปเนี่ยจะสดชื่นหน่อยเพราะว่าไม่มีแอมโมเนีย
ธรรมดาทั่วไปจะมีแอมโมเนียกลิ่นจะฉุน
และอันนี้เนี่ยอ่อนละมุนต่อเส้นผมนะช่วยให้ผมเนี่ยดูแลเป็นดูแลดูเป็นธรรมชาติ
คุ้มค่าเพราะว่าแบ่งใช้ได้มากกว่าหนึ่ง
หาซื้อได้เลยทั่วประเทศตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะฮะ

คืออันนี้เขาจะให้รถเมย์อ่านแต่คุณต้องอ่านของผมอันนี้
ฉันต้องอ่านเพิ่มอีกแล้วเหรอเธอ
วันนี้นะครับเราได้รายชื่อผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมเมื่อวานนี้นะครับ

คุณขวัญชัยคุณยุภวันแล้วก็คุณนักเดชนะคะ

ผู้ที่แสดงความคิดเห็นนะครับโดนใจทีมงานสามท่านนี้นะครับ

ยินดีด้วยค่ะ โอเค

ข่าวใส่ไข่เราเป็นคนมามาเปิดแล้วล่ะ

ไม่ยุ่งอีกแล้วแต่แกเนี่ยรู้ลึกเลยว่ะ

เพราะพี่มดดำสนิทกับคุณแอมด้วย

เขาทำกันยังไงเขาจับมือหรือมองตาหรือแลกน้ำลาย

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังด้วยกันว่าแอมพีรวัตรสรุปแล้ว

อันภูวนาศเขาบอกแล้วเขายอมรับว่าเขาใช้วิธีการการแพทย์

แต่คุณแอมเขาเป็นหกเดือนตอนนั้นเขาเข้ามาปรึกษาว่า

ช่วงหน้าค่ะ

เมื่อกี้นี่ในระหว่างที่เราดำเนินรายการกันอยู่

คุณไปแอบบ่นน้อยอกน้อยใจอะไรกับ

ก็คือวันนั้นคุณมีรูปถ่ายกับทางคุณเวฟ
ก็คือเอาง่ายพี่มดดำไปงานนั้น

พอดีข่าวออกไปทางเวฟกับทางบุ้งก็คงไม่สบายใจ

ไปใส่ไว้ในไอจีของเขาแล้วเขาก็เขียนว่าเราสองคนรักพี่กัญชัยนะพี่เวฟเชิญด้วยปากเปล่า
ไปแล้วได้ข่าวตอนที่เขามามูไนท์นี่ แล้วก็แต่ส่งการ์ด พี่หนุ่ม

ไม่สามารถนัดเวลา เออ ขออ่านหน่อยสิ ขออ่านดิ ตบปากนี่อ่านข่าวใส่ไข่ของจริงเลยเนี่ย พี่หนุ่มเอาละ ไหนเล่าเรื่องคุณแอมซิ เดี๋ยวไม่ทัน น่ะเออ คือเรื่องของเรื่องที่จริงมาดาม
เคยออกมาพูดในรายการนี้แหละ น้องก็อยู่ มันก็ วันนั้นน้องก็อยู่ อยู่อีกแล้วเนี่ย

ราะว่าเปิดก็คือมันก็คนใกล้เคียงวันนั้นเป็นข่าวของแอมพอดีว่าเดี๋ยวเร็วนี้

ทุกคนก็เลยไปตีประเด็นว่าเขาจะแต่งงาน
แต่งงานมาแล้วเนี่ย ประมาณสักห้าเดือนหกเดือน
ตอนนั้นที่เขาท้องเขาก็เดินทางมาที่บ้านมะดำเนี่ยแหละ
มาวันเกิดมดดำพอดีมาอวยพรที่วันเกิด

แต่แบบว่าตั้งแต่เด็กเลย

เขาไปบอกอยู่อยู่บ้านตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลย

ก็เลยบอกพี่ผมจะมีหลานแล้วนะ

ฉันก็บอกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรก็อยู่เฉย

มันจะได้ไม่รู้สึกกระทบกระเทือนอะไร
ในเมื่อวานี้เขาก็เลยประกาศข่าวดี

คุณแอมเนี่ยใกล้จะเป็นพ่อคนแล้ว

ซึ่งเป็นอดีตด้วยกันอย่าไปพูดก็คือ

แต่งงานแล้วก็แฟนสาวกำลังจะคลอด

แฟนสาวนอกวงการบันเทิงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา

มีเฉพาะคนในครอบครัวตัวฉันเองไม่ได้ไป

จนแบบว่าพี่ได้หลานชายนะ

ผู้หญิงก็รู้สึกกำลังจะเปิดธุรกิจโรงแรม

หลานชายก็ได้หลานชายคนหนึ่งก็

แต่ว่าลูกแอมจะชื่ออะไรเขาบอกเขาขออุบไว้ก่อน

ต้องถามพี่มด อย่าเลยมั้ง

เอาให้ตัวเองให้รอด
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ปกติ
อีกสามคนพรุ่งนี้ไม่ผิดกันแล้วใช่ไหมคะ

นี่ฉันก็เคยผิดนะ
ใช่พี่ม้าก็เคยมา เคยมาผิดครั้งหนึ่ง

สรุปฉันอยู่ในรายการฉันหน้าด้าน

ของเจ้านายทุกคนด้วยนะของมดดำเนี่ย

สบายใจได้ ถ้าอย่างนั้นเรา

เราไปกันก่อนแล้ว พรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีฮะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ